ไทยรัฐทีวีค่ะรวบรวมกิจกรรมตามรอยวิถีพุทธอิ่มบุญสุขใจฉลองปีใหม่
มาแนะนำให้คุณผู้ชมไปร่วมทำกิจกรรมกันนะคะ
เน้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ไปดูกันที่การสักการะพระบรมเกศาธาตุ
และพระบรมศาลีริกธาตุจากประเทศศรีลังกา ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดร้อย ปีเลยนะคะ
อันเชิญมาประดิษฐานประเทศไทยแวะไปสักการะได้ที่พระตำหนักเพชร
วัดบวรนิเวศวิหารตั้งแต่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา
เริ่มไปได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะจนถึงสิบห้ามกราคมปีหน้าเลยค่ะ
ขณะที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
หรือว่าวังหน้าเปิดให้สการะพระพุทธรูปโบราณสิบองค์
ที่อัญเชิญมาจากนานาประเทศ โดยมีพระพุทธสิหิงค์พระพุทธปฏิมาสำคัญประจำ
พระราชวังบวรสถานมงคลเข้าฟรีเลยนะคะ
ตั้งแต่เก้านาฬิกาจนถึงสิบหกนาฬิกาไปได้ตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ห้ามกราคมปีหน้าเลยค่ะนอกจากนี้
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุทยานแห่งชาติ
และหอศิลป์ร่วมสมัยทั่วประเทศฟรีในช่วงเวลาเดียวกัน
ย้ำได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงห้ามกราคมปีหน้านะคะ
ก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ขณะที่กิจกรรมไหว้พระสิบวัด
สืบสิริสวัสดิ์สิบราชการนะคะก็จะมีรถปรับอากาศของขอสมก.
บริการรับส่งฟรีค่ะสถานีต้นทางนะคะ
อยู่ตามหมายเลขวัดทั้งสิบแห่งสังเกตป้ายหน้ารถได้เลยนะคะ
เขียนเอาไว้ไหว้พระสิบวัดแปะไว้หน้ารถชัดเจน
ให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเลยนะคะ ส่วนการสวดมนต์ข้ามปีค่ะ
ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่หลายๆคนให้ความสนใจมากๆเลยนะคะ ค่ะ
ซึ่งที่กรุงเทพมหานครมีสองจุดเด่นคือจะเป็นเรานับเฉพาะจุดใหญ่
เพราะว่าเชื่อว่าในแต่ละวัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครจัดเหมือนกันนะคะ
แต่ที่เป็นจุดใหญ่ใหญ่ก็คือที่สนามหลวงจะมีชาวพุทธนะคะ
ไปร่วมสการะพระบรมศาลีริกธาตุจากพระบรมมหาราชวัง
ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยและพิธีจุดไฟพระเลิก
ซึ่งเป็นไฟประธานจากสมเด็จพระสังฆราชช่วงข้ามศักราชใหม่
ขณะที่วัดเบนจมบพิษดุสิตวนารามเป็นพิธีแบบล้านนา
มีการสะดอกเคราะห์สวดสืบชะตาตามประเพณีโบราณ
รวมถึงถวายตุงมหาเศรษฐีรุ่งเรือง
และร่วมอธิษฐานเปลี่ยนแปลงชีวิตต้อนรับศักราชใหม่ด้วย
แล้วก็เราก็จะเห็นภาพคุณพ่อคุณแม่เนาะพาลูกหลานตัวเล็กตัวน้อยไปนั่งสวดมนต์ข้ามปีกัน

ฉันเคยไปที่สนามหลวงไปรายงานบรรยากาศ

สะดวกไปที่นั่นก็ไปได้นะคะ